อีกหนึ่งเหตุการณ์พ่อค้าขายส้มตำที่อายุทยาเซ้ง
มีคนทำทีมาว่ามาขอตังค์ยี่สิบบาทจะเอาไปซ่อมรถ ครับ

คนที่มาขอตังค์เนี่ยท้ายที่สุดไม่ได้เอาไปแค่ตังค์

พ่อค้าเขาอุตส่าห์ใจดีนะให้เงินคุณแล้วคุณกลายเป็นขโมยซะงั้น
โอ้โหแล้วนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลย
เห็นไหมตอนที่เข้ามาเนี่ยค่ะจอดมอเตอร์ไซค์สีแดงเอาไว้
อยู่หน้าร้านอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในร้านเดินเข้ามาแล้วค่ะ
เข้ามามาขอตังค์ยี่สิบบาทจากเจ้าของร้าน
แล้วจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอเนี่ยเขาก็เอามือถือติดมือออกจากร้านมาด้วย
แล้วก็เขียนข้อความไว้ด้วยบอกว่า

หรือรู้จักเขาช่วยทักมาทีค่ะ
แฮชแท็กเขาขโมยของที่ร้านค่ะ
แล้วผู้เสียหายเนี่ยคือเจ้าของร้าน
คือนายบัณฑิตดีประวีเป็นเจ้าของร้านส้มตำยายดวง
อยู่ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงสักประมาณสองทุ่มกว่า
ผมเนี่ยกำลังเตรียมเก็บร้านอยู่เลย
แล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดอยู่หน้าร้าน
เดินตรงมาหาผมบอกว่าขอตังค์ยี่สิบบาทจะเอาไปซ่อมรถ
ผมก็เห็นนะว่าเขาท่าทางแปลก
ก็บอกว่า ไปรอหน้าร้าน
หลังจากนั้นเนี่ย คุณบัณฑิตเองนั่งนับเศษเหรียญ
เอาให้เขาเพราะว่าอะไรคือมันจะปิดร้านไงคะ
แล้วภรรยาเนี่ยก็เก็บเงินที่ขายได้ในวันนั้นไปละ
ก็หาดูว่าเอ๊ะเหรียญในกระป๋องเงินมันมีอยู่ไหมเดี๋ยวจะเอาไปให้เขา
จังหวะที่กำลังหันข้างนับเหรียญในกระป๋องเงินอยู่
ปรากฏว่าคนร้ายเดินอ้อมมาด้านหลังนะ
แล้วก็คว้ามือถือที่วางชาร์จอยู่ในห้องครัวไปเลย
แล้วตอนนั้นเนี่ยตัวคุณบัณฑิตเจ้าของร้านเขายังไม่รู้ตัวเลย
พอนับตังค์นับเศษเหรียญในกระป๋องได้ครบยี่สิบบาทแล้ว
ส่งให้คนร้ายไปอีกค่ะคนร้ายก็รับนะ
แล้วก็เดินไปขี่รถออกไปอย่างรวดเร็ว
ทีนี้จะมาหยิบโทรศัพท์อ้าวโทรศัพท์หายไปไหนล่ะ
ชาร์จอยู่ตรงครัวนี่ไปแล้วแน่เลย
เปิดกล้องวงจรปิดดูทีนี้ก็เห็นภาพชัดเลยค่ะ

เจ้าของร้านเขาบอกว่าโทรศัพท์ที่คนร้ายได้ไปเนี่ยนะ
แล้วตอนนี้เจ้าของเขาก็ยังไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
แต่ก็แจ้งตำรวจสายตรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
พ่อค้าแม่ค้าที่บางคนอาจจะเก็บร้านอยู่คนเดียว

แล้วช่วงนี้พอขโมยขโจรมา
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะโควิดระบาดด้วย
พองานการไม่มีทำไม่มีตังค์ก็มาขโมยแบบนี้

ผมเนี่ยเปิดขายส้มตำมายี่สิบกว่าปีเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้
ทุกครั้งเวลาที่มีคนมาขอมาขอข้าว
ผมกับเมียเนี่ยนะก็จะให้เงินบ้างให้ข้าวบ้าง
ช่วยทำบุญไม่คิดเลยว่าเราช่วยทำบุญไป
แล้วสุดท้ายเขาจะมาขโมยของของเราแบบนี้